ส่วนความคืบหน้าเหตุไฟไหม้นะคะถ้าที่เรือนะคะเหตุไฟไหม้เรือที่สินค้าที่แหลมฉบังวันนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีก็ลงไปเยี่ยมเยียนนะคะสำหรับ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ โดยยืนยันจะดูแลประชาชนอย่างเต็มที่ ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ขณะนี้ยังคงอยู่ระหว่างการสอบสวนสา
เพลิงไหม้ตู้คอนเทนเนอร์บนเรือบรรทุก
เหตุการณ์นี้ส่งผลให้ตู้คอนเทนเนอร์บางตู้เกิดระเบิดแล้วก็ทำให้สารเคมีฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณในรัศมี สิบห้า กิโลเมตร
จนประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงบาดเจ็บจากการสูดดมสารเคมี รวมไปถึงถูกสัมผัสตามร่างกายนะคะ
จนเจ้าหน้าที่เองก็ต้องรีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ล่าสุดวันนี้นายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่นำกระเช้าผลไม้เข้าไปเยี่ยมชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมกับมีการไปสอบถามอาการของผู้บาดเจ็บที่มีอาการต่อระบบทางเดินหายใจที่ตาแล้วก็ที่ผิวหนังด้วย
โดยผู้บาดเจ็บถูกส่งตัวไปยังหลายโรงพยาบาลด้วยกันนะคะ
นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีก หกสิบสี่ รายที่อาการดีขึ้นแล้วก็กลับบ้านเป็นที่เรียบร้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี
ระบุนะคะว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวตั้งแต่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่รัฐก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็มีความเป็นห่วง
จึงได้ให้ทางอำเภอศรีราชาและเทศบาลแหลมชะบัง
เป็นที่คัดกรองแล้วก็ดูแลชาวบ้าน
ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ
ควบคุมไว้ได้หมดแล้วตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างที่เราก็ยังกันพื้น

ดูผลกระทบต่างที่เกิดขึ้นในพื้นที่
แต่ในภาพรวมที่ส่งผลกระทบ

ไม่ได้เป็นสารพิษที่มีความรุนแรงมากนักนะครับ
เพียงแต่ว่าเป็นสารที่ มีส่วนของสารฟอกขาว

ซึ่งสามารถใช้น้ำปลาปลาน้ำสะอาด
ล้างออกได้นะครับเราก็พยายามออกไปดูว่าใครได้รับผลกระทบ
เราก็นำตัวมาที่โรงพยาบาล
ส่วนเรื่องของคดีความแล้วก็สาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการตั้งข้อสังเกตไว้
อาจจะมีการลักลอบนำสินค้าอันตราย
ว่าสารเคมีอันตรายมาบรรจุซุกซ่อนไว้
ภายในตู้คอนเทนเนอร์นะคะ
ซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่ทราบว่าสารที่เกิดระเบิดนั้น
เป็นสารโซเดียมไฮโปคลอไรด์
บรรจุอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์จำนวนสิบสามตู้
ซุกซ่อนอยู่บนเรือค่ะ
ทีนี้ไปตรวจสอบหลักฐานข้อมูลการนำเข้า
แล้วก็ส่งออกตู้คอนเทนเนอร์บนเรือดังกล่าว
ก็พบว่าไม่มีการสำแดงการนำตู้คอนเทนเนอร์
จำนวนสิบสามใบเข้ามาในเขตท่าเรือแหลมชะบัง

เพื่อชี้แจงกับประชาชนให้รับทราบต่อไปนะคะ